คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่หนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์กันบ้างนะคะหายหน้าหายตาไปพักนึงนะคะ
เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่ตอนนี้เนี่ยกลับมาถ่ายรายการได้ตามปกติแล้วนะคะ
คุณผู้ชมค่ะส่วนงานคอนเสิร์ตต่างถึงแม้ว่าจะถูกยกเลิกไป
แต่ตอนนี้เจ้าตัวก็เตรียมซุ่มซ้อมปล่อยเพลงใหม่
ส่วนข่าวลือที่ว่าเตรียมแต่งสาวไบร์ทพิชยธรรมหลังควงกันไปหวานที่ฝรั่งเศส
เจ้าตัวบอกนะคะว่ายังไม่ใช่ปีสองปีนี้แน่
แต่ที่สวีทกันบ่อยเป็นเพราะว่ามีเวลาว่างในช่วงโควิด
ก็ถามถึงแต่ไบท์กันเลยล่ะค่ะ
ช่วงนี้ผมก็เหมือนกับเราก็มีเวลาว่างมากขึ้น
ก็ได้เจอครับทุกอย่างก็ดีเหมือนเดิมครับ

แล้วหลายคนเดี๋ยวนี้ทุกคนเจอผมจะทักถึงเรื่องคลิปเต้นนะครับ
ไม่ค่อยทักถึงตัวผมเองหรอกก็จะคลิปทักถึงคลิปเต้นกับไบร์ทกับคลิปเต้นกับคุณแม่
ทำให้แอปพลิเคชันนี้กลับมาโด่งดังอีกครั้งเลยก็ว่าได้เนอะ
ใช่ค่ะมันเล่นแล้วก็คลายเครียดดีนะคะ
เล่นเองก็สนุกดูคนอื่นก็สนุกดีเหมือนกันนะคะ